คะบ่ายแบบนี้มาเสิร์ฟความหายคุณผู้ชมกันหน่อย

แล้วก็คุณฮารุกับสามยอดกุมาร

คราวนี้เนี่ยพาไปลุยน้ำซิ่งเรือ
คือเป็นบ้านที่ชอบเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมกันมาก

คิรินไนร่าแล้วก็เอเดนหรือที่เราเรียกกันว่าสามยอดกุมาร เขาไปออกทริปเปิดประสบการณ์ใหม่คือถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ของกายฮารุเนี่ยจะเห็นว่ามีโมเมนต์สุด ค่ะ
เยอะมากทั้งบุกป่าลุยโคนลุยฝนโอ้โห จริงคือเน้นสุดไม่เน้นทรงอะคุณผู้ชม น้องเยอะอะไรเลยอะ
และล่าสุดค่ะเราได้เห็นคอนเทนต์ที่แม่ฮารุโพสต์ลงในอิน
ตาแกรมส่วนตัวคือเป็นคลิปที่มีหลายคลิปมากนะ
แคปชั่นเอาไว้บอกว่าเอาไปเลยสิบคลิปสนุกจะเลือกไม่ถูกว่าจะลงอันไหน
รักมากวัยรุ่นบ้านแพ้ววัยรุ่นเรือซิ่งแพสซิ่งเขาว่าแบบนี้
พอเราเลื่อนดูแล้วก็ต้องเอามาให้คุณผู้ชมดูนี่แหละค่ะ
พลังไม่ว่าเรือจะซิ่งขนาดไหนสามยอดกุมารก็บ่หวั่นนะคะและไม่เพียงแค่เรือหางยาวเท่านั้นนะคุณทั้งหมดยังไปลงแพซิ่งอีกด้วย ตัวเล็กตัวน้อยนี่คือไม่กลัวอะไรเลยอืม

สุดไม่เน้นทรงนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเล่นแบบนี้มันก็ต้องมีช็อตที่เหนื่อยกันบ้างแหละ
เราหันไปเจอน้องคิรินพักสายตาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมดู
ขึ้นบกขึ้นบกนะแรงยังไม่หมด

ใช่อันนี้ก็พักสายตานิดหน่อยแต่ว่าขึ้นบกมาแล้วลากมะพร้าวเครือโตกันต่อเลยค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเอเนอร์จี้เหลือนะจ๊ะสำหรับเด็กนะ สนุกกันมาก
เขาไปเอาแมลงมาจากไหนเขากินอะไรเป็นอาหารนะคุณผู้ชม
จริงนะคะก็บ้านนี้เขาเรียกสมบูสมบัติเหมือนกันเนาะ